คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

ได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เปิดไทยรัฐทีวีมาเจอหน้าพวกเราอย่างนี้

เพราะว่าต่อไปนี้จะได้เจอกับพวกเราในช่วงเวลาดีแบบนี้นะคะ

เวลาดีๆแบบนี้นะคะ แต่เนื้อหาของเราเนี่ยยังคงความแซ่บเหมือนเดิม
ที่เพิ่มเติมคือความสุขและความสวยค่ะ
พูดเลยนะคะวันนี้เป็นวันอะไรคะ

และวันนี้นะคะก็เป็นคิวของอาจารย์คาทานั่นเอง
อาจารย์คาทาชินบัญชรจะมาอัปเดตดวงคุณผู้ชมนะคะ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะเตรียมตัวกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย
รับรองว่าคุณแม่เนี่ยต้องอิจฉา คุณลูกค่ะคุณแม่อยู่ในวัยปลงแล้วไม่มีการอิจฉาอะไรทั้งนั้นค่ะ ก็ประเด็นใน
นี้นะคะ ฟังให้ดีนะคะ หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหน ในช่วงนี้ มีเกณฑ์ ค่ะ

นู่นน่ะนกเขากูจุกกูจุกกูจุกกูจุกกู
แต่บอกเลยว่าจะมั่นใจอะไรเบอร์นั้นน่ะ จริงอะ
ไม่ชอบสิพูดให้มันเจ็บอกเจ็บใจทำไมล่ะ

ทาก่อนเถอะเดี๋ยวจะให้อาจารย์คาทาเอาคาถานี่สับนี่เลยเรียกสติน้องเลยนะ
ไปเจอกับอาจารย์คาถาในช่วง

ประจันบาน ใช่ค่ะ มาวันนี้ต้องบอกว่าชื่นชม
สีชุดอาจารย์สวยเหมาะกับฉากเรามาก
ต้องเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นผ้าไหมไทย
เลิศมาก สีนี้มันผ่องมากเลยเนาะ

สีนกกระเวกนี่ก็ยากแล้วใช่ไหม

เดือนแรกดูของเราก่อนเลยเดือนเมษา

เราต้องสองคนนะเกิดเดือนนี้

ตั้งแต่อัปเดตนะคะวันที่สี่ถึงวันที่
กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ทกดกค.

อะได้ภาพลวงตา

ช่วงต้นเดือนแบบนี้สี่ถึงสิบ
ใครจะมาจงมาจีบอะไรเนี่ย

ความรักอาจจะเป็นภาพลวงตา

ถ้าลงทุนบอกว่าช่วงปลายสัปดาห์

มีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินเข้ามา
ดีมากเลยนะใครที่เกิดเดือนกรกฎานะคะจดไว้เลย

ได้ทศกัณฐ์แพ้ความ
งั้นว่าเอกสารสัญญาคดีความต่าง

การงานต่างจะเป็นจำเลยจะเป็นโจทย์อะไรก็ตาม

มีการพูดคุยอย่างน้อยก็ตกลงกันได้
หรือยกฟ้องหรืออาจจะยอมความกัน

การเงินได้ทศกัณฐ์เกี้ยวนางศรีดา

อาจารย์ถ้าเกิดเป็นซื้อหมายถึงว่าลงทุนกับผู้ชายอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ?

การเงินดีมากแม้ว่าจะต้องใช้จ่ายไปกับความรัก
เช่นซื้อของให้เขาไปเที่ยวด้วยกันก็ได้
แต่ว่าการเงินจะเข้ามาได้เรื่อย

เพราะฉะนั้นอันนี้สบายใจได้เรื่องการเงินนี่เด่นมาก

แถมยังจะได้เงินมาจากไอ้ชนะคดีด้วย

เลี้ยงเลยค่ะ เราไปเลยค่ะ
สำหรับ ปกด ปกดกย พูดดิ

ได้ไพ่โอมนมัสวายะโอม

นี่คือองค์พระอิสวรหรือว่าองค์พระศิวะเทพ

ประธานพรให้ สี่ถึงสิบ กรกฎานี้

เพราะฉะนั้นแปลว่าขอบารมีองค์พระศิวเทพได้ปลด

ได้ไพ่อย่างนี้แปลว่าได้เลื่อนตำแหน่ง
ผู้ใหญ่ส่งเสริม งานราชการงานทหารงานตำรวจ

ก็แปลว่าจะได้ความรักที่เจอกันแบบเป็นเพื่อนกัน
เป็นคนในสังคมเดิมเป็นคนรู้จักกันมาก่อน

จะได้จากผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน
เพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรก็มีผู้ใหญ่ส่งเสริม

การขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร

นี่ผู้ที่เกิดเดือนกันยา

ระวังเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ทางเดินอาหารกระเพาะอาหารลำไส้

การกินก็ถูกสุขค่ะอนามัยต่อไป

หกดตคได้
ราชาหนึ่งเหรียญ
ก็คือไพ่พระรามคืนสู่ราชสมบัติ
ก็ดี ชื่อดูดีแมน

แล้วแถมยังมีการเงินการงานที่ดี
แต่การเงินนี่เด่นกว่าการงานนะ

ผู้ใหญ่ส่งเสริมแล้วก็ที่สำคัญ

แม่เยอะ โอ้ลูกแม่ เกิดเดือนนี้ ลูกแม่ไง ลูกแม่เป็นเออ

ให้แม่ลูกแม่ไปทวงการเงินดีกว่าการงาน

เงินที่คิดว่าจะไม่ได้คืนละหายไป

ความรักได้ฮานุมานครองเมือง

แล้วก็เด่นมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม

เหนื่อยหรือลำบากหน่อยแต่ก็เป็นการ

ศจิกายนพกดพย.

มีข่าวดีสามอย่าง อะไรบ้าง

ที่สองเกี่ยวข้องกับความรัก
ใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ

มีการขยับขยายครอบครัว

เรื่องของการทำการบ้านหน่อย

เรื่องของสุขภาพจะดีขึ้นเพราะฉะนั้น
ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายนจึงโชคดี
ในเรื่องสุขภาพนี่ถือว่าดีที่สุดนะ

ต้องรักษาหรือกังวลมาก

ไม่ต้องตัดขาไม่ต้องอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่ต้องระวังอารมณ์

ของคนรอบข้างไม่ใช่ของเรา
ทำให้เราปั่นป่วนหัวใจ

ณชาลิติรุ่งเรืองราบรื่น

ไปพกดทค.
ขอหยุดสต๊อปไว้ก่อน ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า เดือนแรก ช่วงหน้ากับ
มาต่ออีกเจ็ดเดือนค่ะสักครู่เดียว